ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องร้องทุกข์เหมือนกันนะคะ
เป็นผู้ประกอบการที่ขายสินค้าเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
ก็ไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมค่ะบอกว่าหลังจากเปิดขายของเนี่ยนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของออย.
มาพร้อมกับตำรวจภูทรภาคสองค่ะมาขอตรวจค้นสินค้าต่าง
แล้วทีนี้เมื่อเจอสินค้าที่ไม่มีออย.
มีการเรียกเก็บเงินมูลค่ากว่าสามแสนบาท
โดยที่หลังจากเรียกเก็บเงินไม่ได้รับใบเสร็จ

ก็นั่นน่ะสิคะเรื่องนี้ค่ะนางรุ่งนภาสโตโปฟสกี้
และนางสาวจันทการแก้วจันทร์เป็นสองผู้ประกอบการ
ร้านค้าย่านชายหาดจอมเทียนนะคะก็เข้ามาร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรม
ที่อำเภอบางละมุง โดยมีนางธรัญญาอมรเลิศภัยวงศ์
หลัดอำเภอบางระมุงค่ะรวมถึงพันตรีสมเกียจซึมกลาง
หัวหน้าชุดปฏิบัติการพื้นที่อำเภอบังละมุงมณฑลทหารบกที่ สิบสี่
รับเรื่องราวร้องทุกข์นี้นะคะ โดยนางรุ่งนภาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างที่เธอกำลังขายสินค้า
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้บำรุงผิวเนี่ยนะคะ อยู่ย่านชายหาดจอมเทียน
อยู่ดีค่ะก็มีชายชะกันห้าคนเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็บอกว่าชายชะกันกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
รวมถึงมีตำรวจภูทรภาคสองมาด้วยเข้ามาเพื่ออะไร
ขอตรวจค้นสินค้าค่ะทีนี้หลังจากตรวจค้นไป
ก็พบว่ามีสบู่น้ำนมที่ขายอยู่ สอง ก้อนไม่มีอย.นะคะ
ก็เลยขอควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
สาขาย่อยโค้งดงตานแต่ว่ามีชายชะกันในกลุ่ม

บอกว่าให้คุณรุ่งนภาจ่ายเงินมาเถอะ
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ
ทีนี้คุณรุ่งนภาก็ยืนยันว่าทำยังไงล่ะฉันไม่มีเงิน
ชายชะกันกลุ่มเดียวกันก็เลยขอเงินห้าหมื่นบาท

ทีนี้คุณรุ่งนภาก็เลยให้เงิน ห้าหมื่น บาทไป

คือตามธรรมดาถ้าพบผิดจริงเนี่ย
เขาต้องดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้ว
จะไปจับปรับอะไรกันที่สถานีที่โรงพัก
ก็ต้องเป็นไปตามนั้นแต่นี่เรียกเก็บเงิน
แล้วพอบอกไม่มีมีลดจำนวนให้ด้วยนะ

เช่นเดียวกันค่ะกับนางสาวจันทการแก้วจันท
ก็บอกว่าที่เจอเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ

ในคืนนั้นเนี่ยนะคะมีร้านที่ถูกจับไปประมาณหกร้าน
รวมแล้วค่ะมูลค่าก็ร้านละ ห้าหมื่น
ซึ่งหลังจากจ่ายเงินแล้วสิ่งที่แปลกใจ
ไม่มีใบเสร็จไม่มีเอกสารที่เกี่ยวกับการถูกจับ

ก็เลยทำยังไงดีล่ะเจอกันแบบนี้
รวมตัวกันค่ะไปร้องทุกข์
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงหรือเปล่า
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมเป็นเจ้าหน้าที่จากออยไหม

หัวหน้าชุดปฏิบัติการพื้นที่อำเภอบางละมุงมณฑลทหารบกที่ สิบสี่
ก็เปิดเผยว่าหลังจากรับเรื่องก็จะดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ
โดยได้ทำหนังสือส่งไปตามหน่วยงาน
กลุ่มชายชะกันอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
คือทำหนังสือไปเพื่อให้ตรวจสอบว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
ถ้าเกิดว่าพบว่ากลุ่มชายชะกันนี้แอบอ้าง
ก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ เบื้องต้นก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานในการ ดำเนินคดีต่อชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าวทั้ง ห้า คนแล้วนะคะ ครับ เออ เอ๊ะ ยังไงเรื่องนี้มีเงื่อนงำต่างๆมากมาย
เรื่องจะขอเอกสารเรื่องขอบินในการจ่ายเงินเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะไม่รู้ว่าจ่ายถูกจ่ายผิดกฎหมายอย่างไร
แต่ว่าตอนนี้เราต้องตรวจสอบความคืบหน้าแล้ว
หลังจากที่มีผู้เสียหายมาร้องเรียนที่โรงพัก
สอบถามพันธ์ตำรวจโทปวัชชัยสุสคร
รองภูมิกับการงานป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ

ครับความคืบหน้าจากเรื่องร้องเรียนเรื่องร้องทุกข์นี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผมได้คุยกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้วนะครับ

ตอนนี้อยู่ขั้นตอนในการตรวจสอบยืนยันชื่อบุคคลนะครับ
เพราะเราได้มามีแต่รูปอันนี้กำลังตรวจสอบการยืนยันตัวบุคคล

มีแต่รูปจากภาพกล้องวงจรปิดนะใช่ไหมฮะ

เนี่ยที่เห็นเสื้อสีขาวเสื้อสีลายสีแดงนี่ใช่ไหมครับ

ตอนนี้ผู้เสียหายที่บอกว่าจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยยังยืนยันไหมคะว่า
ยังมีผู้เสียหายอยู่ทั้งหมดหกราย
คือจ่ายไปรายละห้าหมื่นมีเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ไหมคะ?

ยังไม่มีครับ อืมนะครับนี่แหละครับอยากจะทราบเหลือเกินว่าคนนี้เป็นใครมาจากไหนอย่างไร
มีอะไรที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่พอจะบอกกับทางรายการได้ไหมครับ
คือตอนนี้ทราบชื่อแล้วครับว่าเป็นใคร

และอีกส่วนหนึ่งว่าเป็นตำรวจภูทรภาคสองหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้
หลักฐานที่มีอยู่นี่เพียงพอหรือยังคะ
หรือว่าต้องการหลักฐานต่างเพิ่มเติมอีกไหมคะ ครับ

แจ้งว่าจะออกหมายเรียกมาสอบปากคำก่อน

ค่ะท่านคะถ้าเกิดว่าในกรณีนี้

พบว่าผิดจริงบอกถึงโทษหน่อยนะคะ

เบื้องต้นที่ทราบน่าจะเป็นเรื่องการกันโชคทรัพย์นะครับ

เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่ไหมครับท่าน
มันก็มันก็มีทั่วไปแหละครับ

แล้วก็เข้าไปเข้าไปตรวจสอบ

ก็จะดำเนินคดีอย่างนี้ครับ
เป็นเรื่องการกรรโชกทรัพย์ครับ ค่ะ
กรณีแบบนี้คือถ้าไปอ้างแบบนี้

แล้วก็ของทางตำรวจด้วยนะฮะ
ทางรองจะช่วยให้ประชาสัมพันธ์

ก็ฝากประชาสัมพันธ์กับประชาชนนะครับ

สภท้องที่ก็ได้หรือขอตรวจสอบบัตร

คนพวกที่ปรากฏในภาพไม่ใช่เจ้าหน้าที่

ได้ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวติดตาม
ประเด็นนี้ต่อเพราะว่าอย่างที่ท่านบอกนะคะว่า
เวลาที่เกิดเหตุการณ์

ใช่ครับใช่ครับ ท่านรองฮะตอนนี้คือ

ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้ามีร้านอื่นเนี่ย
เขาจะมาร้องเรียนหรือว่าถูกพฤติการ
แบบนี้บ้างจะร้องเรียนอะไรได้ที่ไหน

ครับศูนย์สามแปดครับ สี่สองสี่หนึ่งแปดหกครับ ครับ สี่สองสี่หนึ่งแปดหก อ่าใช่ ครับผม
ขึ้นหน้าจอนี้ตรงนี้ ห้า ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง สี่ หนึ่ง แปด หก นะครับ

คดีเนี่ยมีกรอบระยะเวลาในการที่จะอ่า

ก็มีระยะเวลาครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทางท่านรองภูมิกับสอบสวน
ให้ท่านเร่งรัดการดำเนินคดีครับผม

ก็คือจะเสียชื่อนะทั้งถ้าเป็นมีการแอบอ้างแบบนี้
เสียชื่อทั้งออยทั้งตำรวจภูทรภาคสอง

จริงสามารถโทรไปตรวจสอบได้กับสายด่วนของออย.
หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าห้าหก ค่ะ
ก็ไปตรวจสอบได้ว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ชื่อนี้เป็นพนักงานของออยจริงหรือเปล่า
แล้วกระบวนการต่างในการเรียกเก็บเนี่ยคือจริง
อย่างที่เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าจะต้องมีเอกสารมีหลักฐานต่างในการออกมาตรวจด้วยนะคะ
จริงออยเขาทำงานกับหลายหน่วยงานอยู่แล้ว
ในการที่จะไปบุกจับพื้นที่ต่างโดยที่ไม่แจ้งแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าถ้าเจอสิ่งผิดกฎหมายเขาทำตามขั้นตามตอนนะครับ
ก็จับปรับตามกฎหมายจะไม่มีการเรียกเก็บเงินแบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับ
นี่ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนไว้เพราะว่าร้องเรียนเข้ามาอย่างรายการของเรา